มาดูในบ้านเรากันบ้างครับ เรื่องของธุรกิจโรงแรม
ปัจจุบันนี้โรงแรมหรูเกิดขึ้นราวกับดอกเห็ดนะครับ

พอมีมากแบบนี้การแข่งขันก็สูงตามไปด้วย
ทำอย่างไรให้อยู่รอดอย่างมั่นคง
แต่ละที่ครับเขาก็ต้องมีการปรับตัวโดยเฉพาะเจาะกลุ่มลูกค้าธุรกิจ
ปรับรูปโฉมใหม่ให้ดีไซน์ทันสมัย
แล้วก็มีความน่าตื่นตาตื่นใจน่าประทับใจมากยิ่งขึ้น
คุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ไปสำรวจเรื่องของโรงแรมหรู
และการปรับตัว และมีคำตอบมาให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันครับ
นำพื้นที่ลานจอดรถและสวนมาปรับให้เป็นห้องบอลรูมหรู
สไตล์ใหม่ที่สามารถรองรับแขกได้ ห้าร้อย คน
สามารถเปิดม่านหน้าต่างเห็นวิวทิวทัศน์ภายนอก
และประดับประดาไฟเพดานสวยงามระยิบระยับยามค่ำคืนค่ะ
แต่ไฮไลท์สำคัญของห้องบอลรูมนี้

คือครัวเปิดที่เราสามารถมองเห็นลีลาการปรุงอาหาร
รวมถึงยังมีทางเข้าสำหรับรถยนต์เพิ่มขึ้นมา
เพื่อรองรับการจัดนิทัศกาลยานยนต์ค่ะ
สามารถมานั่งประชุมงาน สั่งอาหารหรือเครื่องดื่มมาทานได้ค่ะ
ห้องพักในโรงแรมจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ ห้อง ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด
เทรนด์ออกแบบที่ล้ำสมัยมากขึ้น
โทนสีเทาม่วงเปลี่ยนโทรทัศน์ให้เป็นแบบแขวนติดผนัง
ผู้ใช้งานสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตหรือแกเจ็ตต่างๆ
โดยไม่ต้องมีอะแดปเตอร์แปลงไฟอีกต่อไปค่ะ Today, the new, new markets is they want to be free. They want to be, they want to have space.
ซึ่งเป็นแบรนด์โรงแรมหรูระดับสากล
ผู้บริหารคาดว่าหลังจากการปรับโฉมใหม่ครั้งนี้
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน